คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้เป็นวันเด็กค่ะ แต่เด็กชายสองครอบครัวนี้ ครับ
ไม่ได้มีโอกาสไปร่วมงานฉลองวันเด็กแล้วนะคะเพราะว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิต
คือน้องวัยสิบสี่สองคนเนี่ยซ้อนมอเตอร์ไซค์กำลังจะไปซื้อของขวัญเพื่อเตรียมไปงานวันเด็ก
แต่น้องไม่เห็นว่ารถบรรทุกอ้อยอยู่ข้างหน้าชนจนทั้งคนขี่คนซ้อนเสียชีวิต
แล้วให้ดูจังหวะที่พ่อแม่น้องมาถึงที่เกิดเหตุเข่าอ่อนร้องไห้แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือพ่อแม่มาถึงเนี่ยก็ร้องไห้จุดตรงนี้ค่ะคือจุดที่เกิดเหตุช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยนะเกิดอุบัติเหตุเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยชนท้ายรถบรรทุกอ้อย
รถบรรทุกอ้อยเนี่ยมันเป็นรถอีแตนนะคุณผู้ชมแล้วเหตุการณ์นี้มอเตอร์ไซค์น่ะเด็กมสองอายุสิบสี่ปี
เด็กชายสองคนขี่แล้วก็ซ้อนกันมาสองชีวิตนี้เสียชีวิตตรงจุดที่เกิดเหตุเลยนะคะ นี่คือถนนสายซับใหญ่นายางกลักค่ะ ที่เอ่อ
เภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ และเนี่ยตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยนะกู้ชีพอบตนายยังกลักเนี่ยแล้วก็กู้ภัยก็ไปตรวจสอบ เจอเป็นรถมอเตอร์ไซค์
ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเป็นเด็กวัยสิบสี่ปีค่ะนอนจมกองเลือด
แล้วศพก็มีบาดแผลชะกันที่หน้า
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไปกระแทกกับท้ายรถอีแตนบรรทุกอ้อย
เหตุการณ์นี้ทำให้น้องที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เด็กชายเอกรินยางกลางอายุสิบสี่ปี
แล้วก็คนซ้อนคือเด็กชายศิรวุฒิพิษนอกอายุ สิบสี่ ปีเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
ทีนี้สอบถามจากญาติของผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าเด็กสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะ

เลิกจากการเล่นกีฬาแล้วก็พากันจะไปเตรียมของขวัญ
จะไปซื้อของขวัญเพื่อที่จะไปงานจัดงานวันเด็กกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ
จริงเช้าวันนี้เขามีการจัดงานวันเด็กไงคุณ
ก็เตรียมแล้วนะน้องสองคนเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์มันมันมืดด้วยนะคะ
ช่วงหัวค่ำรถอีแตนบรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถเลย

พอขี่รถมาก็เลยพุ่งชนท้ายรถอีแตนบรรทุกอ้อย

ถามว่าแล้วรถอีแตนอยู่ไหนในที่เกิดเหตุไม่เห็นเลย
รถอีแตนขับหนีไปแล้วนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่อะค่ะก็เลยต้องเอาร่างของน้องเนี่ย
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ว่าหลังจากนั้นคุณผู้ชม
ทางฝั่งคนขับรถอีแตนเนี่ย
ชื่อว่านายสายเพลแปรสันเทียเขาติดต่อตำรวจมานะ ครับ
ติดต่อมานี่ค่ะมานั่งอยู่ตรงนี้เพราะอะไร
มาขอมอบตัว แล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบรถค่ะ
รถไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่มีไฟหน้าไม่มีไฟท้ายด้วย
นี่สำคัญมากคุณและดันจอดอยู่ข้างทางนะฮะ
แต่ไม่มีไฟท้าย ขนอ้อยอีกฮะ ใช่ไง
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของเด็กนักเรียนที่ขี่มา
และเด็กนักเรียนมองไม่เห็นไงว่ามีรถจอดอยู่
ก็มันมืดด้วยตอนนั้นแล้วตัวคนขับรถเนี่ยนะเขาพูดว่าไงรู้ไหม
เขาบอกว่าตอนนั้นไม่รู้จริงว่ามอเตอร์ไซค์มาชนท้าย

แล้วนี่แหละก็หลังจากนั้นก็เพิ่งรู้
รู้อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเนี่ย
มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับชนท้ายรถอีแตนอยู่ในพื้นที่เรานี่แหละ ปรากฏเขาก็เอะใจไง เอ๊ะ รถเราหรือเปล่าสุด
ก็คิดว่าเป็นรถของตัวเองก็เลยยอมเข้ามอบตัวกับตำรวจนะฮะ ไม่รู้ครับ ครับ บ่รู้ เออบ่มีเสียงดังเสียงหยังเลยบ่ เสียงน่ะดังอยู่ครับ
ผมก็คิดว่าถ้าเฟียงท้ายรถผมแตกครับ แล้วไฟท้ายเฮา
บ่มีเลยบ่คือจังใด บ่มีไฟหน้าล่ะครับ บ่มีครับ
บ่มีครับ ครับ แต่ผมใช้ไฟฉายนี่ส่องหน้ามาครับ ไฟหน้ากับบ่มี อ๋อ
ใส่ไฟสายส่องมา ครับ แล้วเราได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ชนนี่บ่ได้ยินเลย ครับ
บ่ได้ยินเลยครับ ครับจนไปฮอดลั่นนี่รู้บ่ว่ารถเฮานี่
ไม่รู้เลยครับเพราะว่ารถตุ๊กมันก็เสียงมันก็ดังนะ
นี่ไงเห็นไหมคือตอนแรกที่เราบอกว่ารถเนี่ยรถบรรทุกอ้อยน่ะ
ขับหนีไปเลยคือตอนนั้นน่ะเจ้าตัวคนขับเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริง
เออคุณผู้ชมคะทีนี้ตำรวจก็จะมีการสอบสวนข้อได้จริงอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนี่เอาจริงตอนที่นักข่าวไปดูที่รถอะ
คือรถมันก็ด้วยความที่ไม่มีไฟทั้งหน้าและท้ายมันมืดไปหมดเลยอะค่ะครับ